วัยรุ่นที่ไปก่อเหตุตีกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลอ่างทอง
ตอนนี้ตามจับได้สามคนแล้วนะครับอ่า
ตำรวจก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วแต่ยังมีอีกหลายคนนะครับ

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่นำตัวคนที่ไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
มาที่สถานีตำรวจสพเมืองอ่างทองนะครับ
คนมีนายธวัฒน์สร้างเขตหรือนายอามอายุยี่สิบเก้าปี
นี่ก็ไม่วัยรุ่นแล้วล่ะยี่สิบเก้าแล้ว
นายประสิทธิ์วีรพงศ์หรือในต้นอายุสิบเก้าปี
และนายธนาทิพย์มุรินจันทร์หรือเอ็ม อายุ ยี่สิบสี่ ปี นะครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก่อเหตุไว้อย่างที่ท่านติดตามข่าวมานะฮะ
คือไปมีเรื่องมีราวกันในร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
เนื่องจากการเดินเตะขาเดินสะดุดกันอะไรพวกนี้นะครับ
โต๊ะใกล้ใกล้กันแล้วออกมามีปัญหากันหน้าร้าน
ไล่ตีไล่ทำร้ายกันตรงนี้อ่ามีคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
ก็ไปเจอกันที่ห้องฉุกเฉินก็ไปไล่ทำร้ายกันอีกนะครับ
ตำรวจมาระงับเหตุก็ไม่ยอมหยุดจนต้องเสริมกำลังกันนะครับ
หลังจากควบคุมตัวได้สามคนตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวมีที่เหลือต้องไล่ติดตามมาดำเนินคดีต่อนะฮะ
นายแพทย์ประภาษณ์ลีสุธิพรชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลอ่างทองบอกว่า
โรงพยาบาลจะดำเนินการเอาผิดกับผู้ก่อเหตุให้หนักที่สุดเลย
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกนะครับ

ได้สั่งพยาบาลสำหรับดูแลรักษาผู้ป่วย ซึ่งในขณะนั้นมีผู้ป่วยหนักใส่ท่อช่วยหายใจในห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ตามนโยบายของท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้สั่งการว่าให้ดำเนินการเอาผิดกับผู้ก่อเหตุความรุนแรงในโรงพยาบาลทุกกรณีไม่มีข้อยกเว้น
ตำรวจก็จะไปไล่ติดตามตัวที่เหลือมาดำเนินคดีต่อนะฮะ
บอกว่าจะไล่ดำเนินคดีแบบเอาแบบละเอียดยิบเลย
ไปตั้งแต่ร้านอาหารที่ไปมีเรื่องมีราวแล้วก็ชกต่อยกันก่อนแล้วด้วยนะครับ
ไล่มาถึงจุดเกิดเหตุที่โรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ร้านอาหารแห่งนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็มีเรื่องบ่อย
มีเรื่องบ่อยจนแบบว่าโอ้โห ไม่รู้จะไม่รู้จะห้ามยังไงแล้ว
แล้วเนี่ยเขามีเรื่องกันตั้งแต่ในร้านต่อยกันตั้งแต่ในร้านเลยนะคะ
แล้วออกมาตีกันหน้าร้านแล้วนู่นไปห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล

วันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

นี่ครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าช่วยกันจัดให้หนัก

นี่ท่านผู้ชมตอบคำถามคุณอนุทินก็ได้

แต่คุณอนุทินก็บอกอยู่แล้วแหละว่าช่วยกันจัดให้หนัก
แล้วบอกว่าพวกนี้คืออันทภาณกระจอกนะ
ชอบยกพวกไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายทะเลาะวิวาสในโรงพยาบาล
กี่ครั้งแล้วที่ห้องฉุกเฉินและโรงพยาบาลต้องเสียหาย
เจ้าหน้าที่ต้องเสี่ยงบาดเจ็บทำงานไม่ได้
สินในโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์เสียหายผู้ป่วยคนอื่นเดือดร้อน
ขอแบบเอาให้เข็ดหลาบ ไม่แสดงสันดาลหยาบช้าป่าเถื่อนแบบนี้อีก
สงครามยังเว้นพื้นที่ปลอดภัยให้โรงพยาบาลแพทย์และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
แต่ในหัวใจอันทภาณกระจอกพวกนี้ไม่มีอะไรเลย
รวมทั้งคำสอนของพ่อแม่แย่จริง
กระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเลวร้ายอีกต่อไป ค่ะที่เราเคยคุยกันทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แหละค่ะ
ต้องเอาให้หนักทั้งคดีอาญาทั้งทางแพ่งในเรื่องของค่าเสียหายต่าง
แล้วเหตุการณ์นี้ ผู้ป่วยที่เขานอนใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ในห้องฉุกเฉิน
เขานอนอยู่แล้วมันมาตีกันแบบนี้ดีเขาไม่เป็นอะไรหนักกว่านี้นะ
ท่อช่วยหายใจนอนอยู่เนี้ยแล้วก็มาเห็นภาพแบบเนี้ยอืม
อ่า ก็ตามที่เหลือมาดำเนินคดีต่อนะปีนี้นะถ้านับเฉพาะปีหกสองมาถึงณ
ปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลอ่างทองเนี่ย
นี่คือเหตุการณ์ที่สิบสองนะฮะของคนที่ไปมีเรื่องกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
อืมปีหกหนึ่งเนี่ยสิบเจ็ดครั้ง ค่ะโดยเฉพาะวันนี้ค่ะคืนวันลอยกระทงอะค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกแล้วนะคะว่าจะดูแลอย่างเข้มงวดมากนะคะ
เรื่องของการตีกันทะเลาะกันแล้วมาทำอะไรกันไม่ดีในโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉิน
จะเอาผิดให้ถึงที่สุดเลย อืมอ่า ครับ